ก็ส่งไลน์พูดคุยกันมาอย่างที่เชิญชวนได้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นการเมืองหรือว่าประเด็นข่าวเรื่องอื่น
เพราะว่าวันนี้มีหลากหลายประเด็นให้ได้ติดตามกันเช่นเคย

พาคุณผู้ชมลงไปดูที่จังหวัดตรังกันก่อน
มีเหตุคนร้ายที่อาศัยจังหวะที่เจ้าของบ้านไม่อยู่
เพราะเขาออกไปหาปลาก็ย่องเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในบ้าน
ทรัพย์สินไปแล้วเนี่ยยังเผาตู้เสื้อผ้าแล้วก็เปิดแก๊สทิ้งไว้
คือหวังว่าจะให้เกิดเพลิงไหม้บ้านอาจจะเป็นการทำลายหลักฐานไปด้วยเนี่ยนะคะ
โชคดีที่ญาติเนี่ยมาเห็นก่อนก็สามารถที่จะช่วยดับไฟเอาไว้ได้ทันนะคะ
และตำรวจเนี่ยยังไปตรวจสอบพบว่ามีกระเป๋าสตางค์
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
เดี๋ยวก็จะเร่งสืบสวนสอบสวนกันต่อไปค่ะ
สำหรับเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นญาติกับผู้เสียหายเขาโพสต์ภาพและข้อความ
ระบุบอกว่าตีห้าของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
คนร้ายได้อาศัยจังหวะที่นายชัยพรเอ้งชวนและภรรยา
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่สองตำบลเกาะสุกรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
นำเรือออกไปหาปลา เข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในบ้าน
ได้เงินสดไปเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะคะมีแหวนทองสองวง
สร้อยข้อมือสองสลึงและโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง
นอกจากนี้คนร้ายยังจุดไฟเผาตู้เสื้อผ้าในห้องนอนจนเสียหาย
เปิดแก๊สในห้องครัวทิ้งไว้ซึ่งคาดว่าคนร้ายน่าจะหวัง
ทำให้บ้านเนี่ยถูกไฟไหม้ไปทั้งหลังนะคะ คนที่โพสต์นี่นะคะ
ซึ่งเป็นหลานสาวของเจ้าของบ้านยังฝากไปถึงเจ้าของร้านทองด้วย
ช่วยแจ้งเบาะแสทีถ้าหากเจอคนร้ายนำเอาทองไปจำนำ
เพื่อให้ตำรวจจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายก็แจ้งความไว้แล้วที่สภ.ปะเหลียนค่ะ
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกสิทธินันสังกพันธ์
ผู้กำกับการสพปะเหลียนบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ทางตำรวจและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พบว่าตู้เสื้อผ้าเจ้าของบ้านเนี่ยถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด
รวมถึงมีกระเป๋าสตางค์ของผู้ต้องสงสัยที่มีคราบน้ำมันเนี่ยตกอยู่ภายในบ้านด้วย
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็จะส่งตรวจพิสูจน์
หาลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนายชัยพรเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่า
เขาไม่เคยมีเรื่องไปขัดแย้งกับใครเลยนะคะ
และทางตำรวจก็เลยได้สั่งให้ชุดสืบสวนทั้งในและนอกเครื่องแบบ
ลงพื้นที่สืบหาเบาะแสคนร้าย
ซึ่งก็พบผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำ
และจะมีการเรียกญาติของผู้เสียหายมาให้ข้อมูล
เพื่อเร่งติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ